คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของปู่ฤษีกันบ้าง
ค่ะ เรื่องนี้นี่ไทยรัฐทีวีก็ตามมาต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะท้ายที่สุดก็สามารถบุกจับกลุ่มพ่อปู่ฤษี
ที่ได้ไปก่อเหตุข่มขืนลูกสาวในไส้วัย สิบห้า ปี
คือเมื่อวานไปบุกจับได้คาสำนักสงฆ์เลยนะคะ

เดี๋ยววันนี้จะมีการส่งฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
เหตุการณ์นี้มาจากที่ญาติของเด็กสาววัยสิบห้าปีเนี่ย

หลังจากที่เด็กสาววัย สิบห้า ปีถูกพ่อที่เป็นปู่ฤาษี
พาไปล่วงละเมิดทางเพศจนน้องตั้งท้องได้เดือนหนึ่ง
แล้วเมื่อวานช่วงเย็นนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการนำหมายสาร
จังหวัดบึงการเข้าไปจับกลุ่มพระภัยบุญวิปุโล
หรือว่าปู่ฤษีอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ถ้ำปู่ฤษีภูสิงห์มิ่งมิตร
อยู่ที่ตำบลชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยก็จะไปดำเนินคดี สาม ข้อหาค่ะ
หนึ่งก็คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
สอง กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และข้อหาสุดท้ายคือกระทำชำราวผู้อื่น
โดยผู้ถูกกระทำนั้นเป็นผู้สืบสันดารของตนเองนะคะ
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวปู่ฤษีค่ะ

แล้วตำรวจก็มีการนำตัวมาสอบสวนต่อที่สพศรีวิลัย
โอ้โหสอบกันตลอดทั้งคืนเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอนุกูลดาวลอย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีวิลัย
ก็บอกนะคะบอกว่าได้คุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนที่โรงพัก
เบื้องต้นก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีการส่งฟ้องศาล

แล้วถ้าเกิดว่าจะประกันตัวในชั้นศาลก็ไม่ได้คัดค้าน
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งวันนี้ก่อนที่จะมีการนำตัวไปฝากขัง
สารก็สั่งให้นำตัวพระภัยบูลไปลาศิกขา
กับพระครูโอภาษธรรมรสเจ้าอาวาสวัดป่าโชติรสธรรมากร
ตำบลบึงกาลซึ่งก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองบึงกาล

ทีนี้พอที่ให้นำตัวไปลาศิกขา
ตัวนายภัยบูลเนี่ยยังยืนยันในความบริสุทธิ์นะ
แล้วก็ขอนุ่งขาวห่มขาวแล้วไม่ได้กล่าวคำลาศิขา

ก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงกาฬ

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายภัยบูล
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบึงกาล
ทางคณะลูกศิษย์ลูกหาก็มีการเตรียมหลักทรัพย์
เป็นเงินสดประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
เตรียมเอาไว้ประกันตัวนายภัยบูลในชั้นศาล

ตำรวจบอกว่ามีระยะเวลาในการรวบรวมหลักฐาน
สรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออายการ
ห่วงตามระยะเวลาฝากขังทั้งหมดเจ็ดผัด

ซึ่งผู้ต้องหาก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
รวมถึงมีการตั้งทนายความต่อสู้คดี

ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้มันมีข่าวที่มันกลายเป็นเรื่องสะเทือนใจ
ความยาวทั้งหมดสี่หน้ากระดาษแบบนี้ค่ะ
คุณป้าเอามาเปิดเผยให้ฟังนะฮะ
เราจะได้รู้ว่าน้องโดนอะไรมาบ้างนะครับ

คือเขาเขียนเรื่องราวชีวิตตัวเองเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้

ที่ผ่านมาตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยม
ไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้คนในบ้านไม่สบายใจสักอย่าง

ตั้งใจเรียนตั้งใจทำกิจกรรมที่โรงเรียน
มีแต่คนชื่นชมยินดี
แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างในชีวิต
โดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้ที่บ้านสบายใจ

แต่ว่าประโยคที่น้องเขียนเนี่ยคือน้องเขาบอกนะ
ชีวิตหนูไม่เคยผ่านผู้ชายหรือว่าธอม
ในเรื่องเพศอย่างที่เคยโดนล่วงละเมิดมา

จากเด็กเรียนดีจากเด็กเรียนเก่ง
ทำกิจกรรมของโรงเรียนเป็นผู้นำนักเรียนเนี่ย
แต่ท้ายที่สุดมาถูกปู่
ในไดอารี่ที่น้องเขียนปู่หมายถึงปู่ฤษีก็คือพ่อ
คือน้องก็เรียกว่าปู่ฤษีแหละแต่จริงก็คือพ่อ

สิ่งที่ปู่พูดว่าหนูเป็นกรรมโรค
หนูเป็นเพราะมาจากตอนที่หนูไปอยู่ในถ้ำ
เพราะความสกปรกจริงเลยเป็นฝี
อาจจะเพราะมีอะไรกับปู่เลยทำให้เป็นแบบนี้
และรอบที่สามเป็นอยู่
น้องเขียนแบบนี้สี่แผ่นสี่หน้ากระดาษ
คุณป้าเอามาเปิดเผยด้วยหัวใจที่แบบโอ้โหป้าก็
เศร้าหมองเหลือเกินที่เห็นเรื่องราวที่หลานเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าในนั้นเนี่ยไดอารี่ของน้องบอกด้วยนะ

ถ้าเกิดเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะโดนทำร้าย
ก็เลยทำให้ตัวน้องเองเป็นเด็กเก็บกฎ

คือเหมือนกับว่าน้องอะน้องบอกเลยว่าหนูต้องใครเป็นคนปลิ้นปล้อน

นี่เป็นข้อความที่เราอ่านแล้วก็สะเทือนใจ
นะคะจากไดอารี่ของน้องวัยสิบห้าผู้เสียหายคนนี้นะคะ